มลพิษคราวนี้เป็นการเผาอ้อยค่ะคุณ
พอเผาเนี่ยนะบ้านเนี่ยกลายเป็นลายหินอ่อนเลย

โอ้โหนี่อะไรคุณเราเคยเสนอหิมะดำก็คล้ายๆอันนี้ไม่ใช่นะ ใช่ค่ะนี่เป็นบ้านลายหินอ่อนเนี่ยพอมองนะคุณเห็นพวก
เขม่าต่างๆที่มันปลิวมันลอยอยู่ในอากาศไหมคะ นอกจากเห็นเขม่าแล้วเห็นไฟที่กำลังลุกโชติช่วงนะคุณเขาเผาอะไรกันฮะ
เออเนี่ยเขาเผาอ้อย ซึ่งโอ้โหเผาตรงข้ามบ้านตอนกลางคืนเลยไฟลุกท่วมเป็นทะเลเพลิงแบบนี้ เจ้าของบ้านที่เขาถ่ายคลิปเนี่ยคือคุณธีรวัฒน์ชาญกันนะคะ อยู่ที่อำเภอน้ำพองที่ขอนแก่นเนี่ยก็มีการออกมาถ่ายคลิปแล้วก็โพสต์ ซึ่งคนแชร์โพสต์นี้เยอะนะ บอกว่าโอ้ถ้าทำแบบนี้นี่ชาวบ้านเขาเดือดร้อน ซึ่ง
ธีรวัตรเจ้าของบ้านบอกว่าเอาจริงผมไม่ได้จะโจมตีเกษตรกรผู้ปลูกอ้อยนะแต่ว่าในพื้นที่เนี่ยคือมันมันเจอแบบนี้มันก็ลำบากเหมือนกันเพราะญาติพี่น้องผมเนี่ยทำไร่อ้อยบางคนก็เผาด้วย
แต่ผมอยากสะท้อนให้เห็นถึงปัญหา
และอยากให้กฎหมายเข้มงวดด้วยนะคะ
หนักสุดก็คือไอ้ไล่ที่อยู่ตรงข้ามหมู่บ้านเนี่ยครับ
ตรงข้ามบ้านเลยลมมันก็พัดมาทางบ้านด้วย
มันก็เลยทำให้ภาพที่เห็นมันก็คือแบบโดนเต็ม
ส่วนมากจะเป็นช่วงเย็นถึงกลางคืนนะครับผม

ก็เผาเย็นถึงกลางคืนพอเช้าตื่นมามันก็คือสภาพนี้เลยใช่ไหมคะ?
ใช่ครับมันก็จะเป็นสภาพอย่างนี้ครับที่เห็น
โดยปกติแล้วมันก็จะไม่เยอะอะไรขนาดนี้
มันก็จะมีป่าปลายกันเล็กน้อยตามพื้นที่อย่างนี้ครับ
แล้วตอนนี้โอเคขึ้นยังคะพี่เอ่อที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ก็โอเคขึ้นแล้วครับ
แต่มันก็ยังมีไล่อ้อยอีกอยู่ประมาณสองสามไร่ครับ
ที่เขายังไม่ได้เผาไม่ได้อะไรครับ
โอ้คุณธีรวัตรก็บอกถึงความทุกข์ความเดือดร้อนกับนักข่าวของเรานะคะ
ทีนี้วันนี้นักข่าวของเราไปดูอีกค่ะคุณผู้ชม
ไปสำรวจจุดที่เกิดเหตุก็ยังมีการเผากันอยู่นะ
เขาจะเผากันเนี่ยเย็นค่ำยาวต่อเนื่องเลยค่ะ
นี่เป็นสภาพท้องฟ้าตอนเช้าที่ลงพื้นที่ดูสิ
มันดูแบบครึ้มแบบนี้แล้วมันมีร่องรอยการเผาเห็นไหม
ตอนที่นักข่าวของเราเอาโดรนบินเห็นชัดเลยค่ะคุณผู้ชม
แปลงเขาตัดอ้อยออกไปบ้างแล้วบางส่วนก็อยู่ระหว่างการตัดแล้วก็รอส่งโรงงาน
เราไปเจอกับคุณป้าภัยศรีบ้านอยู่ตรงข้ามกับไร่อ้อยเลย
ป้าน่ะสายหัวแล้วก็บอกว่าอู้เผากันตลอดเป็นควันดำลอยมาเนี่ย
ฟังความเดือดร้อนของป้าหน่อยค่ะ
ผลกระทบที่เราได้รับตอนนี้ที่ชัดเจนที่สุดคืออะไรคะแม่
ควัน ควัน ค่ะ ควันเยอะมาก พอมืดลงนี่จะรีบปิดบ้าน
เพราะว่าอากาศมันปิดใช่ไหมตอนเย็นนั่นแหละเราต้องรีบปิดประตูหน้าต่างหมดเลย
แต่คนที่เขาบ้านไม่นั่นคิดว่าแบบมืดเลยนะ
พอเปิดประตูออกมาอุ๊ แบบ มืดเลยถ้าเผาแบบนี้นะควันมืดเลย
ค่ำมาคือเขาเผาเขาจะเผาตอนเย็นตอนกลางวันแบบนี้เขาไม่เผา
เขาจะพอพอเริ่มมืดเนี่ยเอาละมองไปนั่นนั่นนั่นเป็นจุดจุดจุดจุด รอบทิศเลย
โอ้โหป้าบอกว่าเอาจริงต่อให้กฎหมายจะออกมายังไง

ดังนั้นก็เลยต้องไปสอบถามทางผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น

บอกว่าตอนนี้มีมาตรการห้ามเผาทั้งจังหวัดอยู่แล้ว
แล้วก็บังคับใช้ข้อกฎหมายอย่างเข้มงวดเลย
ป้องกันเฝ้าระวังสถานการณ์
ช่วงที่ปลายปีต้นปีแบบนี้
ทีนี้ผู้ว่าบอกเลยนะเตือนเลย
เกษตรกรคนไหนถ้าเกิดว่าฝ่าฝืนเนี่ย
มีบทลงโทษหนักเพราะว่าอันนี้มันเป็นมลพิษทางอากาศ
รวมถึงทางผู้ว่าเองบอกว่าจะมีการประสาน
ไปยังโรงงานอ้อยให้รับซื้ออ้อย
ที่แบบโดนเผาโดนไหม้แบบนี้ในราคาต่ำ
แล้วก็จะพิจารณาเป็นรายสุดท้าย
จะให้สิทธิ์กับเกษตรกรที่เขาขายอ้อยสดก่อน
อันนี้ทางจังหวัดเองก็มีมาตรการต่าง